สายวิทย์หรือสายลี้ลับครับ

เดี๋ยวก๊อฟกับคุณผู้ชมดูคลิปนี้หน่อย
ว่าสายวิทย์หรือสายลี้ลับ

ทำไมเห็นแต่ขาล่ะฮะแล้วท่อนบนเขาหายไปไหนล่ะฮะ

มองเรื่องของการตกกระทบของแสง
อาจจะเห็นเฉพาะส่วนล่างไง

นี่แหละพอเขาเอามาโพสต์ในเพจดังเนี่ย

อย่างที่ผมถามเลยกลุ่มหนึ่งเชื่อว่าคนนั่นแหละ

ใส่เสื้อสีดำตัดกับแสงไฟพอดี

ส่วนกลุ่มที่เป็นสายลี้ลับแย้งบอกว่า
ถ้าเป็นคนนะจะมาเดินอะไรดึก

มีแต่พงหญ้าแต่เขาบอกไม่เชื่อ
ก็อย่าลบหลู่เจ้าของคลิปคนขับรถ

อะไรนะทำบุญเนี่ยนะ